สภเมืองประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเขาขยายผลเครือข่ายยาเสพติดอะพี่ เบิร์ตพี่น้ำ อ่าครับ
ทีนี้ก็ได้รับการข่าวมาว่า
จะมีการขนย้ายยาเสพติดจนไปเจอรถต้องสงสัยแถวสี่แยก

สุดท้ายไปชนต้นมะพร้าวคุณผู้ชม
นั่นน่ะนะ เออยับเลยฮะ ต้น มะพร้าวก็หักโค่น รถกระบะก็ยับ โอ้ยดูสภาพ เฮ้ย เฮ้ย
คนเป็นไงวะ นั่นไงว่าแล้ว เสียชีวิตอะดิ เสียชีวิตเลยคุณผู้ชม ชุ่มเบาะเลยอะ
นี่อยู่ในป่าพงหญ้าในสวนมะพร้าวริมถนนสายชนบทช่องสิบศพหมู่หกนะครับ
โอ้โหชื่อถนนเนี่ยสายชนบทช่องสิบศพอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์
ในรถเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งคนคือ นางปลาปลอดโปร่งอายุสี่สิบปีเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ ค่ะ
แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนขับนะนางปลาเนี่ยนั่งข้างคนขับครับ
เจ็บสาหัสอีกสองคนหนึ่งในนั้นก็คือคนขับนั่นแหละ
นายสุภเริกอายุสี่สิบปีแล้วก็อรุณอายุยี่สิบสามปีเป็นผู้โดยสารอีกคนหนึ่ง
ตำรวจก็ให้กู้ภัยนำนำตัวส่งโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ไป
นอกจากร่างผู้ตายแล้วแล้วก็ผู้บาดเจ็บแล้ว
ในรถเนี่ยไปค้นเจอปืนลูกซองยาวนี่ฮะ นี่ที่เจ้าหน้าที่กำลังเอามาตรวจสอบอยู่เนี่ย
แล้วมีกระสุนในรังเพลิงแบบพร้อมยิงอีกหนึ่งกระบอก
มีกระสุนลูกซองเบอร์สิบสอง เก้านัดแล้วก็กระเป๋าสัมภาระมีข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว
มีอุปกรณ์ด้วยนะอุปกรณ์สำหรับเสพยาด้วยมือถือสองเครื่อง
แล้วก็ป้ายทะเบียนรถสามอัน ในรถพกไว้ทำไมสามอันล่ะป้ายทะเบียนเนี่ย
น่าจะเอาไว้สลับแหละคุณผู้ชมฮะ ทางผู้กำกับสภ.เมืองประจวบคีรีขันธ์ครับ
ท่านพันตำรวจเอกภัยทูลก็บอกว่าก่อนหน้านี้ชุดสืบขยายผลติดตามเครือข่าย
คดียาเสพติดแล้วก็มาเจอคันนี้ครับเป็นกระบะต้องสงสัยบริเวณสี่แยกหกศพตะบนเกาะหลัก
ก็วอแจ้งกันเลยให้หยุดรถเพื่อตรวจค้นปรากฏว่ารถคันนี้เร่งบึ้งจะขับหนีไง
ลัดเลาะไปตามเส้นทางพื้นที่นานกว่าสามสิบนาที แล้วกระบะก็ขับตัดออกมายังถนนจุดเกิดเหตุครับ
เป็นทางเปลี่ยวเลยแล้วก็เสียหลักพุ่งลงข้างทางไปชนต้นมะพร้าว
ตำรวจก็มีการแจ้งอายัดตัวคนเจ็บสองคนก็คือคนขับกับผู้โดยสารนะ
มาสอบสวนขยายผลในคดียาเสพติดเพิ่มเติมแล้วครับ ค่ะ